กรณีที่ในโลกโซเชียลมีการแชร์คลิปหนึ่งนะครับ

ชายชะกันกว่า ยี่สิบ คนยกพวกรุมทำร้ายผู้ดูแลตลาดรถไฟ
และทำให้กลุ่มผู้ดูแลตลาดรถไฟได้รับบาดเจ็บไปสามคนนะครับ
แล้วก็ในคลิปนี้ในโพสต์นี้เขาก็เขียนข้อความไว้แบบนี้
อันทภาณคลองเมือง ค่ะ นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สระบุรีนะครับ
เรื่องนี้ตำรวจก็ตามคดีกันต่อนะครับ
พลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ลงพื้นที่เกิดเหตุบริเวณตลาดนัดเจริญทรัพย์หรือว่าตลาดรถไฟอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
เพื่อติดตามคดีกลุ่มคนร้ายเป็นชายชะกันกว่า ยี่สิบ คน
ก่อเหตุยกพวกกลุ่มทำร้ายผู้ดูแลตลาดจนทำให้ผู้ดูแลตลาดได้รับบาดเจ็บสามคน
เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงสายของวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาช่วงเวลา เก้านาฬิกานะครับ
พลตำรวจตรีธนายุทธ์เปิดเผยครับว่าล่าสุดสามารถติดตามจับคนร้ายได้แล้วแปดคน
จำนวนนี้เป็นเยาวชนสองคน
โดยได้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายแก่ผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บ
ส่วนกลุ่มคนร้ายที่เหลือนะครับขณะนี้ทราบชื่อหมดทุกคนแล้ว
อยู่ระหว่างขออนุมัติหมายจับเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดี
โดยตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรียืนยันว่าจะไม่ปล่อยให้กลุ่มคนร้ายลอยนวลอย่างเด็ดขาด
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากการขัดผลประโยชน์ธุรกิจในตลาดนัด
ซึ่งตำรวจจะเร่งสอบสวนหาสาเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เองนะครับทางภรรยาของผู้ที่ดูแลตลาดคนหนึ่งเนี่ย
เขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับสาเหตุที่สามีของเธอถูกทำร้าย
แต่ทราบเพียงว่ามีวัยรุ่นต่างหมู่บ้านบอกว่าสามีของเธอเนี่ย
เคยไปทำร้ายน้องชายของเขาเมื่อปีก่อน
แต่เรื่องนี้เองตัวผู้ได้รับบาดเจ็บผู้ดูแลตลาดเนี่ยนะครับ
แล้วก็ตัวภรรยาเองก็ยังงงว่าเขาก็ไม่เคยไปทำร้ายใคร
แต่มาเกิดเหตุกับเขาได้ยังไงนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของขัดผลประโยชน์ธุรกิจ
ในตลาดนัดจริงนะฮะตำรวจก็ตั้งประเด็นนี้ไว้ด้วยนะครับ
เหตุรุนแรงครั้งนี้นะครับมีประชาชนบันทึกภาพได้เนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ถูกนำมาเผยแพร่ในโลกโซเชียล
เพื่อแสดงถึงการกระทำที่อุกอาจของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ที่บอกว่าไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย
ชายชะกันทั้งหมดนะครับสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีน้ำเงินและเทา
ถือไม้วิ่งไล่ทำร้ายผู้ดูแลตลาดท่ามกลางพ่อค้าแม่ค้า
และประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อของแล้วก็แตกตื่นกัน
วิ่งหนีไปคนละทิศละทางเลยนะครับเพราะกลัวว่าจะถูกลูกหลง
ขณะที่เจ้าของตลาดนัดให้ข้อมูลว่าชนวนเหตุครั้งนี้
มาจากปมขัดแย้งผลประโยชน์ทางธุรกิจ
เนื่องจากมีกลุ่มผู้มีอิทธิพลเรียกรับผลประโยชน์เก็บเงินจากทางตลาด
แต่เจ้าของตลาดไม่ยอมจ่ายให้นะครับจึงถูกข่มขู่และคุกคามมาโดยตลอด
แล้วก็ส่งกลุ่มชายชะกันบุกมาทำร้ายผู้ดูแลตลาดตามที่ปรากฏเป็นข่าวนี่แหละนะครับ